สำหรับครอบครัวของครูภัยบูลแล้วก็น้องกระต่ายนั่นเองค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะทางคุณครูภัยบูลนี้นะคะ
ออกมาประกาศเลยครอบครัวเขาติดโควิดยกบ้านค่ะ
ค่ำวานนี้ค่ะครูภัยบูลได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวประกาศว่าตัวเอง
ภรรยานะคะก็คือน้องกระต่ายพันนิพาเนี่ยแล้วก็ลูกชายน้องเพลินเพลงพินวัยหกเดือนนี้นะคะ
รวมไปถึงคุณแม่ยายด้วยคุณแม่ของน้องกระต่ายเนี่ย
ผลตรวจออกมาปรากฏว่าติดโควิดกันยกบ้านค่ะ
ครูภัยบูลแจ้งข่าวบอกว่าตอนนี้นะคะทุกคนเนี่ยได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัดเลยแล้ว
อาการตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ
ในส่วนของเรื่องไทม์ไลน์การเดินทางค่ะ
ครูเขาบอกว่าไม่ได้ไปไหนไกลอยู่แค่ในจังหวัดเลยเนี่ยนะคะ

ช่วงนี้ก็อยู่แต่บ้านแล้วก็ร้านอาหาร
ซึ่งไทม์ไลน์ทั้งหมดได้มีการแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

แล้วก็หน่วยงานต่างที่รับผิดชอบเรียบร้อยแล้วนะคะ
ในเรื่องของร้านอาหารจวดจ้านแลนด์คาเฟ่ค่ะ
ก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเลยเนี่ย
เข้าไปดูแลตรวจพนักงานทุกคนอย่างละเอียดแล้วนะคะ

แล้วก็มีการปิดบริการตามกำหนดของสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
โดยภายหลังจากที่ครูภัยบูลออกมาแจ้งข่าว

เข้ามาโพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้
แล้วก็ขอให้ครอบครัวนี้หายป่วยจากโควิดไวด้วยนะคะ

ว่าตอนนี้โควิดมีใครติดใครเป็นอยู่ที่ไหนบ้าง

กาดอย่าตกคำนี้ยังใช้ได้เสมอคุณผู้ชมค่ะ